ที่ผู้ชายคนหนึ่งค่ะไปเผาบ้านบ้านของทั้งบ้านแฟนสาวและบ้านญาติแฟนสาวทำไมถึงไปเผาเขาบอกโมโหหลังจากที่ชวนออกจากบ้านเนี่ยมาอยู่ด้วยกันสิย้ายออกมาอยู่อพาร์ตเมนต์ด้วยกันแฟนไม่ยอมออกมาเพราะก่อนหน้านี้จับได้ว่าไปมีกิ๊กเขาก็เลยพยายามตีตัวออกห่างชวนไปอยู่ไหนก็ไม่ไปชวนไปไหนก็ไม่ไปโมโหไปเผาบ้านเขาเสียหายแบบนี้ค่ะและนอกจากบ้านของฝ่ายหญิงแล้วไปเผาบ้านญาติเขาด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สิ้น
เมษายนที่ผ่านมา หลังจากผู้ชายคนนี้ก่อเหตุหนีไปนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สิงห์บุรีแต่ไปกบดานที่กาญจนบุรีเมื่อวานนี้ตำรวจไปควบคุมตัวได้แล้วค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายวนัสบุญเชื่อมหรือหมีอายุยี่สิบเก้าปีนะคะก่อเหตุวางเพลิงเผาบ้านแฟนสาวตัวเองค่ะ จนกระทั่งหกพฤษภาคมที่ผ่านมาสามารถไปร
ลางไร่อ้อยที่กาญจนบุรีนะคะ ก็ต้องนำตัวเขากลับมาในหมีเนี่ยนำตัวกลับมาในสถานที่เกิดเหตุก็คือที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ในหมีเขารับสารภาพนะ บอกว่าวางเพลิงบ้านแฟนสาว แล้วก็บ้านญาติของแฟนจริง ก่อเหตุคนเดียวเพราะโกรธที่แฟนสาวตีตัวออกห่าง และพอชวนไปอยู่ห้องเช่าด้วยกันก็ไม่ยอมออกไปค่ะ ไปสอบถามญาติของแฟนสาวในหมีเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าของบ้าน

ถึงแม้ว่าจะควบคุมตัวในหมีได้แล้วเนี่ยคะแต่ว่าตำรวจก็จะต้องนำตัว เจ้าของบ้านหลังนี้และแฟนสาวมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะซึ่งในช่วงที่นำตัวมาสอบปากคำเขาเจอกันที่โรงพัก เห็นหน้ากันที่โรงพัก
นางสาวฟิล์มซึ่งเป็นแฟนสาวเนี่ยบอกทันทีเลย ในช่วงที่เห็นในหมีเนี่ยที่หน้าโรงพัก ก็พูดกับเธอว่าในหมีนะพูดกับเธอว่าปากดีนักนะแล้วก็ส่งสายตาอาฆาตแค้นลักษณะไม่สำนึกผิดด้วย ค่ะ

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาวางเพลิงเผาทรัพย์ที่เป็นที่อยู่อาศัย
แต่เจ้าตัวปฏิเสธนะคะในการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทั้งที่ญาติซึ่งเป็นผู้เสียหายเขาบอกอยากให้ไปดูจริงในความเสียหาย
น้ำมือเขาเนี่ยแต่เขาไม่ยอมไปนะคะ
ซึ่งตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสิงห์บุรีวันนี้ค่ะ